ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าคดีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีบอกว่าถูกวางยาถูกข่มขืน ถูกลักทรัพย์ในพื้นที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีของไทย
ก็เป็นข่าวโด่งดังอยู่ทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ตำรวจไทยก็ต้องเร่งสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
วันนี้ตำรวจไทยลงพื้นที่นะฮะแม่ของหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์จากโอ้โหอังกฤษเลย คุยกับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับ ใช่
แต่ก่อนอื่นครับ เรามาไล่เรียงดูกันก่อน ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเริ่มต้นวันไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง จะได้ชัดเจนกันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นแผนที่แสดงแต่ละจุดที่นักท่องเที่ยวสาววัย สิบเก้า ปีชาวอังกฤษ อ้างว่าถูกกระทำชำเรา
เริ่มจากจุดที่ผู้เสียหายเข้าพักซึ่งได้เช็คอินเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ
เธอมาพร้อมกับเพื่อนผู้ชายอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน
คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ผู้เสียหายพร้อมกับเพื่อนรวม ห้า คน เดินไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ห่างสักราวหนึ่งกิโลเมตรกับอีกห้าร้อยเมตร
พอทั้งห้าคนซื้อเครื่องดื่มที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งมาแล้วก็มานั่งดื่มกินกันที่ริมหาดก็คือหาดสายรีนะครับ
จุดที่ผู้เสียหายระบุว่าถูกกระทำชำราวนั้น
กับจุดที่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาอยู่ห่างกันประมาณสี่ร้อยเมตร
หากดูจากแผนที่แล้วจุดที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกกระทำชำราว
อยู่ห่างจากโฮสเทลที่พักเกือบสองกิโลเมตร

ขณะที่เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ผู้เสียหายพร้อมกับเพื่อนผู้ชายที่ชื่อมาตินไปแจ้งความ
ได้ไปแจ้งเรื่องกับเจ้าของโฮสเทลที่พักนะครับ
ที่ชื่อว่านางสาวพัทราแจ่มตระกูล
บอกว่าถูกวางยาในเครื่องดื่มแล้วก็ถูกกระทำชำราว
หลังจากนั้นก็เดินทางไปต่อ
เกาะพงันในวันเดียวกัน
ในคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ผู้เสียหายกับเพื่อนรวมห้าคน

วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นวันที่ผู้เสียหาย
อ้างว่าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า

เอาทรัพย์สินไปด้วยโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน เจ็ด เงินสด สามพัน บาทบัตรเดบิต ระบุใบแจ้งความไว้คือ
เวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีคือคืนยี่สิบห้าแต่มันเข้าเช้าวันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน

เดินทางเข้าแจ้งความเรื่องถูกลักทรัพย์

แต่ผู้เสียหายหญิงกับเพื่อนผู้ชาย

การแค่เอาหลักฐานเป็นใบบันทึกเอาไปเคลมประกันทรัพย์สินเท่านั้น
ตำรวจสพเกาะพงันก็เลยอำนวยความสะดวก
ออกเป็นใบบันทึกประจำวันรับแจ้งความให้
วันที่สองกรกฎาคมผู้เสียหายบินกลับอังกฤษนะครับ
จากนั้นวันที่สี่กรกฎาคมเจ้าของโฮสเทลเล่าว่า
นายมาตินที่เคยมากับผู้เสียหายนี่แหละ
มาขอให้พาไปดูกล้องวงจรปิดของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันก่อนจะเกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่าภาพมันถูกลบไปแล้ว
เนื่องจากกล้องเขาเก็บภาพบันทึกเอาไว้ในระยะเวลาเจ็ดวันแล้วก็จะวนรอบใหม่
วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมวันนี้แหละครับที่สื่อของต่างชาติ
โดยเฉพาะที่อังกฤษเริ่มตีข่าวสาวอังกฤษถูกคมขืนถูกปล้นทรัพย์
ที่เกาะเต่าสุราธานีของไทย
แล้วก็มีการเปิดเผย ภาพสุดท้ายในคืนเกิดเหตุที่ผู้เสียหายอยู่กับเพื่อนผู้ชาย

สิงหาคมพลตมตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
พร้อมกับคณะลงพื้นที่เกาะเต่าไปสืบหาข้อเท็จจริง
โดยบอกว่ากล้องวงจรปิดนั้นไม่ได้เสียนะฮะ
แต่ว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดทุกสามร้อยเมตรอยู่เจ็ดตัวนะครับ
ขณะที่เจ้าของโฮสเทลบอกว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าว

เพราะหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
ในวันที่มาบอกก็น่าจะบอกให้เธอ
พาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ทำไมต้องรอให้กลับไปถึงอังกฤษ
แล้วก็ให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้

ที่เขาจะคอยหาข้อมูลเปิดเผยข้อมูลเรื่องต่างเนี่ย
ก็ได้แฉว่าเจ้าของโฮสเทลเองเนี่ย
พูดลักษณะแบบนี้เป็นการพูดให้ร้ายสาวอังกฤษนะ
คือเจ้าของโฮสเทลเขาพูดในลักษณะที่ว่า
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนตัวนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ

สุดท้ายเนี่ยเหมือนเขายอมรับว่า
เขารู้สึกว่าพลาดที่เขาไปมีเพศสัมพันธ์

ทั้งทั้งที่แฟนนุ่มของเขารออยู่ที่เกาะพงัน

แล้วเขาก็เลยต้องไปที่เกาะพงันไปฟูลมูลปาร์ตี้

เพื่อนผู้ชายที่ชื่อว่ามาตินถูกแฟนนุ่ม

อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเจ้าของโฮสเทล
พูดอย่างนี้เป็นการให้ร้ายผู้เสียหายเขาหรือเปล่า

รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว

เพื่อคลี่คลายแล้วก็หาข้อเท็จจริง

มีข้อมูลจากฝั่งของนักท่องเที่ยวสาว
อังกฤษอายุสิบเก้าปีคนนี้นะคะ

คุณแม่ให้สัมภาษณ์กับคุณสุธิชัยหยุ่นนะคะ

ยืนยันว่าลูกสาวถูกข่มขืนจริง
เพราะว่ามีหลักฐานเป็นเสื้อ
แล้วก็มีคราบอสุจิของผู้ชาย

คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเมืองไทยนะคะ

จะมาติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองนะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ให้ลูกสาวมาเมืองไทยแล้ว
ตอนนี้ลูกสาวยังเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ

เป็นแม่ของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุสิบเก้าปี
ที่บอกว่าถูกข่มขืนที่เกาะเต่าสุราธานีนะคะ

คุณแม่ใช้เวลาอยู่สองเดือนนะคะ

ยืนยันว่าลูกสาวถูกข่มขืนจริง
ในวันเกิดเหตุไม่ได้แจ้งความเรื่องข่มขืน
เพราะว่าลูกสาวยังอยู่ในฤทธิ์ของยาที่ถูกมอมค่ะ

แล้วก็ภายในสองชั่วโมงหลังจากถูกข่มขืนเนี่ย

แฟนนุ่มก็รออยู่ที่นั่นเพื่อนก็รออยู่
คิดว่าเกาะพงันก็คืออยู่ใกล้กัน
น่าจะรับเรื่องรับแจ้งความได้
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่เกาะพงัน
ตอนไปแจ้งความก็ไปกับเพื่อนผู้ชายที่ชื่อมาติน
พอไปถึงก็แจ้งตำรวจว่าถูกข่มขืน
หลังเกิดเหตุเนี่ยมาตินก็กลับไปเกาะเต่าอีกครั้งนะคะเพื่อ
กล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยค่ะ แม่ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานนะคะก็คือ ดี เอ็น เอ ของคนร้าย ที่ติดอยู่กับเสื้อของลูก

เนี่ยแม่บอกว่าเนี่ยคือหลักฐานสำคัญ
แต่แม่บอกว่าไม่ให้ลูกสาวเดินทางมาเมืองไทยแล้วนะคะ
เดี๋ยวแม่จะมาเองก็จะมาแจ้งความดำเนินคดี
โดยเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เกิดความจริง
ความจริงต้องปรากฏในเรื่องนี้แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีอย่างถูกต้องเนี่ยค่ะ
ส่วนกรณีที่เจ้าของโฮสเทลที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ธรรมนองที่ว่าเป็นฝรั่งคงไม่ค่อยแคร์เรื่องนี้อะไรเท่าไหร่

ก็ตอนหลังเนี่ยเจ้าของโฮสเทลติดต่อไปหา
นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุสิบเก้าปีคนนี้นะคะ
ก็ติดต่อไปนะคะแต่แม่บอกว่า
บอกกับลูกสาวไปแล้วว่าอย่าพูดกับสื่อ

ค่ะคุณแม่บอกด้วยนะคะว่าลูกสาวเนี่ย
ไม่ได้จะมาทำลายชื่อเสียง
เรื่องของการท่องเที่ยวที่เกาะเต่าสุราธานีของไทยนะคะ
คือไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำแบบนั้น
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวไปช่วยเด็กกำพร้าที่ประเทศศรีลังกา
เสร็จแล้วก็มาเที่ยวเกาะพีพีแล้วก็มาเกาะเต่า
การมาเที่ยวเมืองไทยลูกสาวของเธอมีความสุขมาก
ก็มีแค่คนกลุ่มเล็กกลุ่มนึงเท่านั้น

เธอยืนยันว่าเธอมาเมืองไทยก็คือก็มีความสุขอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังกลัวยังตกใจยังใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก
เพราะทุกอย่างในชีวิตดูเหมือนว่าจะเลวร้ายหลังจากที่ถูกข่มขืน
ซึ่งคลิปการสัมภาษณ์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมสามารถไปดูเต็มได้

นี่ค่ะชื่อของคุณสุธิชัยหยุ่นเลย
เพราะว่าคุณสุธิชายุ่นเขาได้สัมภาษณ์เลย
สำหรับแม่ของผู้เสียหายนะฮะเนี่ยค่ะแล้ว
ก็รายงานข่าวอ้างคำให้สัมภาษณ์ของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะครับแล้วก็มีการบอกว่า
ในรอบหกปีที่ผ่านมานะมีการเสียชีวิตที่หาดสายรี
เกาะเต่าสุราธานีกว่าสิบคดี
สื่อต่างชาติเขาก็แบบย้อนหลังกลับไปเนี่ย
เขาก็ยังอ้างอิงสถิติอะไรแบบนี้อยู่
อังกฤษเนี่ยสี่คน รัสเซียสองคน เยอรมันหนึ่งคน เบลเยียมหนึ่งคน
ต้องมาเสียชีวิตที่นี่นะคะเนี่ย
คือสถิตินี้เนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้

เพราะว่าสื่อต่างชาติเขาจะหยิบมาว่า
มันเคยมีกี่เดือนไหนปีไหนมีอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ต้องตอบคำถามให้ได้เรื่องนี้
ครับทีนี้ในส่วนของผู้เสียหาย

วัยสิบเก้าปีเนี่ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เท่าที่เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอ
แต่ว่าเธอก็ตั้งค่าไว้เป็นไม่ใช่เป็นค่าสาธารณะ
อัปเดตเอาไว้เป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปนี้

นั่นหมายความว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็คือช่วง๒๖มิถุนายน
เนี่ยโอ้โหเกือบเดือน นะ ใช่
เธออาจจะโพสต์อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าต้องเป็นเพื่อนกันไง
เราก็เลยไม่เห็นนะเราก็เลยไม่เห็นเนี่ยฮะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่เธอเองก็ไม่ได้บอกอะไรมากกว่านี้
จากสิ่งที่เรารู้จากสิ่งที่เธอไปบอกกับสื่อของต่างชาติ
แล้วเขาก็นำเสนอข่าวกันมา
ก็มีภาพช่วงที่ไปเที่ยวกันในคืน

เนี่ยภาพปาร์ตี้อะค่ะว่ามีเพื่อนผู้ชายเนี่ย
ในพื้นที่คืนที่เธอไปเที่ยวอะไรแบบนี้ไปกับเพื่อนนะฮะ
เขาได้ลงเอาไว้ภาพของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาสนุกสนานกัน
บ่ายวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
นั่นก็คือคืนวันนั้นนั่นแหละ
ก่อนที่ตอนเช้าเธอบอกว่าเธอจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย

แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ค่ะ
ทีนี้ดูความคืบหน้าเรื่องการลงพื้นที่ของตำรวจไทยหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พลตมตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปที่หาดทรายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานีนะฮะ
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษบอกว่าตรงนี้นี่แหละที่ถูกมอมยาแล้วก็ข่มขืน
ในช่วง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยเวลามันก็คาบเกี่ยวคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับ
พลโนตรีสุรเชษฐ์ลงไปตรวจดูบริเวณลานจปรนะฮะที่ผู้เสียหายอ้างว่ามาตรงเนี้ย มารู้สึกตัวอยู่ตรงจุดนี้
หลังจากนั้นก็เดินทางไปตรวจตลอดแนวชายหาดทรายรีระยะทางร่วมสามร้อยเมตร
แล้วก็ไปจนถึงหน้าร้านลีโอบาร์ที่ผู้เสียหายอ้างว่าไปซื้อเครื่องดื่มมาแล้วก็มานั่งดื่มกับเพื่อนชาวต่างชาติที่ชายหาดก่อนที่จะไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับบอกว่าเบื้องต้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไม่เจอร่องรอยหรือว่าหลักฐานที่บ่งชี้ว่าจะมีการวางยาแล้วก็ข่มขืนตามที่นักท่องเที่ยวสาวกล่าวอ้างนะครับ
อย่างไรก็ตามหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ก็อยากให้ผู้เสียหายเนี่ยกลับมาไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมาแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็เอาหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยอย่างเช่นบอกว่ามีเสื้อที่มีคราบอสุจิ เสื้อวันที่ใส่ในวันเกิดเหตุ ตรงนี้ต้องเอามาให้ตำรวจไทย เดี๋ยวจะดำเนินการพิสูจน์ให้อย่างเต็มที่ อืม
ขณะเดียวกันตอนนี้ตำรวจของไทยได้ประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย เพื่อประสานขอข้อมูลจากนักท่องเที่ยวคนนี้แล้ว ซึ่งกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าจนถึงขณะนี้ ทางกงสุลอังกฤษเอง ก็ยังไม่มีข้อมูลของผู้เสียหายคนนี้เหมือนกัน
แต่ถ้าผู้เสียหายมีความประสงค์และเดินทางกลับมานะครับนะ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกด้วยนะคะว่ามัน
มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ก็คือกรณีของเพื่อนผู้เสียหายที่เป็นผู้ชาย
ที่ชื่อว่านายมาตินที่เขาไปเกาะพงันเสร็จแล้ว

แล้วเขาก็เนี่ยตัวผู้หญิงเขากลับไปอังกฤษใช่ไหมสองกรกฎาคม
แต่สี่กรกฎาคมนายมาตินมาแจ้งความ
มาแจ้งความว่ามีเรื่องของถูกทำร้ายร่างกาย
ที่บอกไปว่าเจ้าของโฮสเทลบอกว่า
นายมาตินกับผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย

แล้วผู้หญิงรู้สึกผิดเพราะว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว

แฟนผู้หญิงต่อยหน้าฟันหมินอะ

เขามาแจ้งความเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายด้วย

อย่างนี้ค่ะมันมีหลายอย่างที่มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ในเรื่องของช่วงระยะเวลาช่วงวัน
ช่วงเหตุการณ์ที่เขามาแจ้งความอะไรแบบนี้

นายมาตินเนี่ยไปอีกรอบแล้วบอกว่าถูกต่อยถูกทำร้ายโดนต่อยหน้าใช่ไหมครับ ครับผม

โดยแฟนของผู้เสียหายซึ่งไม่ทราบว่าชื่ออะไร
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับนะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ นะครับ
วันนี้เราจะไม่ไปพูดถึงว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะว่าไปมีความสัมพันธ์อะไรกัน
หรือเปล่าหรืออย่างนี้วันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องนอกสำนวนนะครับ
แต่เราจะพูดถึงความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ เราต้องเปิดกว้างที่จะให้เขาเดินทางเข้ามาประเทศไทย
ถ้าเขามาประเทศไทยเขาแจ้งความใครเราต้องดำเนินคดีคนนั้น
ถ้ากรณีเขาแจ้งความมาตินก็ต้องดำเนินคดีกับมาติน นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ การ บ่งชี้การแจ้งความ ต้องรอผู้เสียหายนะครับ
วันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้ามาแล้ว มีเหตุ ปัจจัยใหม่มีวัตถุพยานชัดเจน
วันนี้ เจ้าที่ตำรวจจึงจะสามารถดำเนินการได้นะครับ
คือวันนี้ที่ลงพื้นที่เนี่ยถ้าจะถามหาหลักฐานณจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันคงไม่มีอะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบห้า ยี่สิบหกมิถุนายน
ค่ะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้เจ็ดวันแล้วก็รันใหม่ก็ลบบนนะคะ
บันทึกซ้ำไปใหม่อะ นี่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ทางตำรวจไทยบอกก็คือว่า
หลักฐานมันก็คือหลักฐานสิ่งที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษที่เป็นผู้เสียหายมีอยู่
มันเป็นของใครเป็นของใครก็ไม่รู้ผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้
หรือจะเป็นของนายมาตินอย่างนี้มันจะได้ตีวงให้แคบได้ว่า
ตกลงมันมีลักษณะแบบนี้เกิดจากใครอะไรยังไงนะครับ
ขณะที่นางสาวพัทราแจ่มตระกูลเจ้าของโฮสเทลที่ผู้เสียหายเข้าพัก
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียหายมาพักกับเพื่อนชายสี่คนรวมเป็นห้าคน
เช้าวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนคือวันสุดท้ายที่อยู่กันที่นี่
ซึ่งเจ้าของเขาได้เจอกับผู้เสียหายตอนที่กำลังเตรียมตัวจะเดินทางออกไป
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยมาบอกกับตัวเขาว่าถูกข่มขืน
แต่ไม่ได้บอกว่าจุดไหนอะไรยังไงแต่ก็ร้องไห้แล้วก็ดูซึมเหมือนเสียใจ
ซึ่งเธอก็แนะนำให้ไปแจ้งความแต่ผู้เสียหายบอกว่ายังไม่ไปแจ้ง
เพราะว่าต้องรีบไปต่อไปเกาะพงันต้องไปงานฟูลมูลปาร์ตี้กับแฟนนุ่ม
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สพเกาะพงัน
แต่ก็แจ้งเพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินศูนย์หายเท่านั้น
นางสาวพัทราบอกว่าหลังจากนั้นก็มีนายมาตินเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
กับผู้เสียหายเนี่ยในกลุ่มห้าคนนี้ย้อนกลับมาย้อนกลับมาแจ้งความว่าถูกข่มขืน
เขาก็พาไปหาตำรวจแต่เจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความคงเป็นสพเกาะเต่าเจ้าของพื้นที่
เพราะ ตัวนายมาตินเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุให้
แต่กล้องไม่ได้บันทึกไว้เพราะว่ากล้องบันทึกเอาไว้แค่เจ็ดวันแล้วก็จะลบข้อมูลแล้วก็บันทึกใหม่
ตอนนี้เลยยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรอีกแล้ว ที่คุณพัทราเขาบอกนะ เพราะบอกว่าพอให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยโอ้โหถูกโจมตีหนักเลย
แล้วก็พยายามติดต่อไปยังผู้เสียหาย พอพยายามติดต่อไปหาผู้เสียหายกลับกลายเป็น ถูกมองว่าพยายามจะติดต่อไปบอกเขาว่า
อย่าพูดอะไรนะอะไรแบบนี้ ก็เลยอยากให้ผู้เสียหายเขาประสานกับตำรวจไทยโดยตรงดีกว่าอืม
ร้องไห้เขาดูซึมเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่พูดเยอะเขาเป็นผู้หญิงพูดน้อยน่ารัก
แล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงลักษณะเหมือนแบบไม่โบกเวกโวยวายเขาจึงไม่ฟูมฟายแต่เขาเป็นคนที่เหมือนมีอะไรข้างใน
เขาเหมือนเขาก็เสียใจเรารู้แล้วเขาเหมือนเบอร์เขาไม่ได้บอกว่าจุดที่ทำตรงไหน
แต่เขาบอกว่าเขาเดินขึ้นไปจากบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วขึ้นออกไปถนนใหญ่ เพราะมันจะมีทางที่สามารถเดินเลาะออกไปถนนใหญ่ได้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
ถ้าวันนั้นเรามากับตำรวจเราจะรู้ทันทีใช่ไหมคะแต่ว่ารู้ในลักษณะหนึ่งคือว่ามาตินบอกว่าคนที่เจออิซี่เดินกลับบ้านอะคือขึ้นไปทาง เห็นตรงทางจิมมูนซูน
เห็นกำลังแบบว่าเหมือนสตรีมหาแบบว่าแหกปากหาคนช่วยพากลับบ้านทีเพราะตัวเองไม่รู้ตัวเองอยู่ที่ไหน
เขาไม่ได้บอกเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นเอเชีย และล่าสุดที่พี่ถามถามจริงๆว่าผมยาวผมยาวเขาบอกผมสั้นแค่นั้นเอง จำไม่ได้
จนกระทั่งผมสั้นขนาดดำขาวยังไม่รู้เลย อืมพี่ก็เลยแบบว่าพยายามหาข้อมูลพี่ก็พยายามอยากช่วยทุกคนให้มันง่ายขึ้นเลย
ในขณะที่พี่พยายามติดต่อเขามันก็กลายเป็นแบบ ผลออกมาเหมือนไม่ดีเหมือนว่าเราไปบังคับไม่ให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วตอนนี้พี่เป็นคนบอกเขาว่าพี่อยากให้เขาประสานกับตำรวจนะ
เขาอะตอนนี้คือเขากำลังเริ่มคุยกับแม่เขาแล้วเพราะพี่เพิ่งคุยกับเขาเมื่อวานเย็นนี้เอง
โทรหาเขาบอกว่าฉันฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้นะอยากให้เธอลองคุยกับตำรวจดู
ทุกคนพร้อมจะช่วยเธอนะเวลานี้เพราะว่าคดีนี้มันใหญ่มากสำหรับประเทศฉันตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเขาจะคิดดูพี่ก็พาเขาไปพาเขาไปเลย
พอดีเจอตำรวจเจอท่านรองอยู่ข้างหน้าพอดีพี่ก็คุย
พี่ก็บอกท่านรองค่ะเนี่ยเขาเกิดเหตุวันนี้นะเขาก่อนฟูลมูลเนี่ย
ท่านรองเขาก็ทุกคนก็คิดหนักเพราะว่ามันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนถูกไหมคะ
เหตุการณ์มันผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเพราะพี่ก็รู้แหละพื้นฐานแบบว่า
เขาก็ต้องรับเรื่องไว้ก่อนพอเขารับเรื่องเสร็จเขาก็ไปย้อนกล้องดูให้
พอไปย้อนกล้องดูวันต่อมาพี่ก็เข้าไปหาท่านรองอีกที
ถามท่านรองคะขอโทษนะคะคดีของของหนุ่มอังกฤษนี่เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าไปย้อนดูแล้วดูได้ถึงวันที่ยี่สิบแปดแค่นั้นเอง
ทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างก็ต้องหาความจริงทั้งทางการไทยด้วย
แล้วก็ทั้งทางผู้เสียหายด้วยก็จะต้องไม่รีบด่วนสรุปอะไร
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วนะคะ
คาดว่าในสองวันนี้จะรู้ผล

ใช่ไงแต่ก็ถ้ารู้เร็วก็ดีเนาะ

ถ้ารู้เร็วก็จะดี เนี่ยค่ะก็มีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ตำรวจแห่งชาติ

เป็นกรรมการร่วมในการสอบสวนแล้วก็ลงพื้นที่นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคาดว่าสองวันนี้รู้ผล
แล้วรัฐบาลจะไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายด้วยนะ
ว่าถ้าเรื่องนี้มันไม่จริงมันเป็นข่าวเท็จ

จะดำเนินคดีจะฟ้องกลับอะไรตรงไหนได้บ้างไหม
ยังไม่รู้ก็ขอให้ให้เขาสืบให้เขาสอบสวน ให้ให้
เวลาเขาหน่อยให้เวลาตำรวจเขาหน่อย วันนี้วันสอง
ถ้าถ้าไม่เป็น ถ้าไม่เป็นใช่ไหม

เดี๋ยวให้ดูต้องให้ทางทาง ผู้พิพากษาทางทนายทนายเขาดูนะ
ให้เขาดูให้พวก มีความรู้ทางด้านกฎหมายเขาดู
ว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะ อืม ก็ถ้าสองวันรู้ผล ครับ
ก็ดีนะคะก็เร็วดีนะคะ ก็วันพฤหัส
จะได้ชัดเจนนะคะแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าขอเวลาหน่อยนะ
คือไม่อยากจะให้รีบด่วนสรุปอะค่ะท่านรัฐมนตรีวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะคะ
บอกว่าคือตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต้องหาข้อเท็จจริงนะคะ ก็มีการส่งผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย ครับ
ลงพื้นที่ไปค้นหาข้อเท็จจริงแล้วคาดว่าต้องใช้เวลาขอเวลาหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานาน
เดือนกว่าแล้วอะค่ะแต่เบื้องต้นแน่ที่ต้องมีที่ต้องทำแบบระยะเร่งด่วน
ก็คือเพิ่มมาตรการในการป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยอะอืม
กล่องวงจรปิดเนี่ยต้องเพิ่มสิ่งต่างเหล่านี้ต้องดู
เจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่อยากจะสรุปอะไรเร็วเกินไปนะคะ
แต่จากข่าวนี้ถามว่ายอดจองห้องพัก
เรื่องของการท่องเที่ยวในเกาะเต่ามันลดลงไหม อืม
ท่านรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่มีสรุปอะค่ะว่ามันลดลงไปหรือเปล่าอะนะคะ
แต่ขณะนี้เรายังไม่ทราบเลยนะครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหรือไม่
ส่วนเรื่องที่สองก็คือว่า กระบวนการจัดการที่
ดูเหมือนว่าขณะนี้สิ่งที่จะพึ่งหวังก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์
จะเป็นกล้องวงจรปิดเป็นอะไรต่างที่พอจะสามารถใช้วิทยาศาสตร์
ในการพิสูจน์ยันกันนั้นเนี่ยเป็นสาระสำคัญ
ในงานนี้นี่ ผมเชื่อว่าพื้นที่ที่คิดว่าตัวเองอาจจะมี โอกาส
จะต้องเจอกับเรื่องทำนองแบบนี้เพราะมีผู้คนเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะๆนั้นเนี่ย
ก็คงจะได้คิดทบทวนเรื่องระบบเพิ่มเติมอีกนะครับ
ว่าในบางพื้นที่เนี่ยควรจะต้องให้มีกล้องวงจรปิดอย่างไร
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องทำแล้วครับเพราะว่ารายได้หลักของเราอย่างหนึ่งนะขณะนี้
เพราะฉะนั้นคนเยอะก็เรื่องแยะเราก็ต้องหามาตรการในการดูแลให้ดีที่สุดนะ